ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับลมหายใจไม่เพียงแต่จะทำให้เรามีชีวิต
แต่ถ้าลมหายใจของเราสามารถต่อชีวิตคนที่เรารักได้ด้วยแล้วก็

และปู่ย่าตายายหลายครอบครัวครับ
หวงแหนลมหายใจของเขาเพียงเพื่อจะได้อยู่ดูแลหลานเหมือนครอบครัวในวันนี้

เร็วเร็วกับข้าววัดมาแล้วลูกเร็วมากินกันเร็วหลวงตาให้มาแล้วเร็ว
ตั้งแต่เกิดโรคโควิดขึ้นมาชีวิตผมก็ย่ำแย่

บางทีหาตังค์ไม่ได้เลย
บางครั้งก็ถึงขั้นต้องไปขอข้าววัดมาให้หลานสองคนกับเมียได้กิน

ยังไงผมก็ทนได้แต่ผมน่ะทนไม่ได้หรอก
ที่เห็นหลานสองคนเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของผมจะอด
ผมทนไม่ได้แต่ผมไม่จะต้องสู้
เพื่อให้หลานสองคนและเมียผมได้มีกินต่อไป
ครอบครัวเราก็จะมีผมก็เมียผมแล้วก็หลานสองคน
หลานคนโตเป็นผู้หญิงชื่อต้นข้าว
คนน้องชื่อต้นกล้าลูกของลูกสาว
เขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ก็มีลูกใหม่แล้ว
ก็มาทิ้งไว้ให้เลี้ยงผมก็ต้องเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก

ปกติผมจะตื่นตีห้าต้องพาแม่บ้านไปซื้อของ
เด็กสองคนก็จะอยู่แค่สองคนผมก็ต้องปิดบ้านไว้
ทุกวันนี้ป้ามีอาชีพค้าขายขายของอาหารตามสั่ง
เช้าขึ้นมาประมาณตีห้าป้าจะไปจ่ายของที่ตลาดเสนา
เพื่อเตรียมไว้จะขายตอนเย็น
กลับมาถึงบ้านตีห้าครึ่งป้าก็จะมาเตรียมกับข้าวหุงข้าวไว้ให้หลานกิน
ผมก็จะพาหลานไปอาบน้ำอาบท่า

ผมก็จะขับรถไปส่งที่โรงเรียนทุกวัน

เช้าขึ้นมาประมาณตี๕๓๐ป้าจะไปจ่ายของที่ตลาดเสนา
ระหว่างนั้นประมาณบ่ายสามผมจะต้องขี่รถกลับมาตั้งร้านค้าให้เมีย
เพื่อมาเกียมให้เขาเขาจะได้ออกไปขายของได้
ถึงเวลาบ่ายสามป้าก็จะพาหลานสองคนรวมทั้งตัวป้าอีกหนึ่งเป็นสาม
ไปขายของอาหารตามสั่ง
พอจัดร้านให้เมียเสร็จแล้วจะออกไปขับรถอีกพักหนึ่ง
พอหกโมงฝ่าหรือทุ่มหนึ่งก็จะเข้าร้านเพื่อช่วยเขาเก็บร้าน
ผมจะขับรถได้ประมาณวันละห้าหกร้อย
เมียก็ขายของได้วันละเป็นพันบ้างไม่ถึงพันบ้างสองคนตายายก็อยู่ได้
รายได้ก็ดีชีวิตก็ดีหลานจะกินอะไรก็ได้กินได้อิ่มไม่อด
กินให้อิ่มนะกินให้อร่อยแล้วก็อร่อยเปล่า
น้องทั้งสองคนเนี่ยเขาจะชอบกิน น่องไก่ทอดมาก

หนูกับต้นกล้าสนิทกับป๊ามาก
เวลาตาซื้อไก่ทอดมาให้หนูกับลูกก้าหนูชอบมากเลย ตาเป็นคนตลกชอบเล่นมายากลให้หนูดู
ปุ๊บเห็นป่ะ เห็นป่ะ
เราอยากได้อะไรเขาก็ถ้าซื้อได้เขาก็ซื้อให้
ลุงเป็นคนดีมีใจเมตตา
เลี้ยงมั่งอะไรมั่งป้าก็ดุว่าไม่ต้องเอาเขามาเลี้ยง
ลำพังตัวเราเองก็ไม่มีอยู่แล้ว
ไปเอาพวกเขามาเลี้ยงอีกมาเป็นภาระ
ลุงก็บอกไม่เป็นไรเราเลี้ยงได้

อาหารที่เรากินก็แบ่งให้เขากินไป
ชีวิตมันเริ่มมีปัญหาตอนโควิดเข้ามา
สักประมาณมกรากุมภามาเลย

ได้วันละไม่เกินสองเที่ยวสามเที่ยว

บางวันก็ได้ห้าหกสิบบาทบางวันก็ไม่ได้เลย
ช่วงที่มีโควิดป้าจะขายของได้วันหนึ่ง

ห้าร้อย สี่ร้อยนี่ไม่ได้กำไร

ค่าน้ำค่าไฟบางวันไม่มีเสีย

กู้มาเพื่อดาวน์รถมือสองออกมาขี่

ก็ฟ้าแห่หาปลาบ้างตกปลาบ้าง

บางทีก็ต้องไปเอากับข้าววัดมากิน

ใครจ้างผมทำอะไรยังไงผมทำหมด
จะมีกินหรือไม่มีกินหลานต้องอยู่ได้
พอรายได้ขายอาหารตามสั่งมันลดลง

วันหนึ่งก็สี่โลก็ได้สี่สิบบาท

เขาเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของผม

ไม่เคยคิดเอาหลานไปให้แม่เขาเลี้ยง
เพราะว่าแม่เขาก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว

หนูก็เคยพูดว่าอยากเอาลูกไปอยู่ด้วย

อย่างน้อยมีบ้านเพราะหนูอยู่ห้องเช่าไง

แม่เขาก็ลำบากแล้วไงเรากลัวหลานไปลำบากอีก

จะมีกินหรือไม่มีกินจะจนหรือไม่จน
ผมจะเลี้ยงหลานผมตลอดไปครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย

เขาก็ได้มาช่วยเราดูแลลูกเขา
เราก็พอมีเวลาที่จะออกไปขายของได้เร็วขึ้น
พอตอนเย็นเขาก็จะไปช่วยป้าขายของข้างนอก

พอลูกคนเล็กหนูเริ่มโตขึ้น
หนูก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็เดินทางจากบางไทรมาเสนา

ช่วยให้เขาเบาแรงเบากายเบาใจขึ้น
แล้วหนูก็มีความสุขดีที่ได้ทำอย่างนี้ทุกวัน

ทุกวันนี้ ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งส่วนแรกเลยผมก็กะจะไปใช้หนี้
เรื่องรถเรื่องลาผมจะได้เอารถไว้ทำมาหากิน
ถ้าเราทำตรงนี้ให้ผ่านไปชีวิตจะได้ดีขึ้น
และอีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ให้หลานเรียน
เพราะผมเป็นห่วงอนาคตเขามากคือต้องแบ่งส่วนนี้เอาไว้ให้เขา

ลุงนลงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ลุงสวัสดีครับป้าสวัสดีครับเก๋สวัสดีครับ
ลุงจริงแล้วลุงขับมอเตอร์ไซค์วินเหรอครับ

ประมาณได้ประมาณสามสิบห้าปีได้แล้วครับ
ก่อนเกิดโควิดมันเป็นยังไงครับตอนนั้นรายได้
ตอนนั้นรายได้มันดีครับวันละห้าร้อยหกร้อยต้องได้ให้หลานกินทุกวัน

แล้วพอโควิดเข้ามาเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ รถก็หยุดอะไรก็หยุดรายได้ก็ตกต่ำ
พอบ้างไม่พอบ้างก็ต้องสู้ไป
เหลือเท่าไหร่รายได้ต่อวันนะครับลูกครับ
ไม่ถึงร้อยบาทครับบางวันได้สองเที่ยวก็ห้าหกสิบบาท
มันจะได้แค่นั้นมันไม่รู้จะทำยังไงมันต้องสู้อย่างเดียว
ต้องสู้แล้วใครจ้างทำอะไรก็ต้องเอา
อย่างเช่นอะไรบ้างครับลุงมีจ้างอะไรเสริมเข้าไปบ้างในช่วง
ยังอยู่ที่ท่าอย่างนี้ถ้าเขาโทรเรียกให้ไปส่งของอะไรก็ไป
หรือจ้างให้ไปยกตู้เอาตู้ไปส่งก็ไปเอาหมด
แม้แต่แบกปุ๋ยแบกอะไรก็เอา เอาทั้งหมด ขอให้ได้เงินอย่างเดียว
เห็นบอกว่ามีบางช่วงที่ลุงต้องมาช่วยป้าทำทำร้านด้วยอะฮะเนี่ยในแต่ละวันอะ
คือออกส่งหลานเสร็จสับออกไปขับรถ สักประมาณสามโมงสามโมงกว่าก็ต้องเข้าบ้านมา
มาตั้งร้านให้เมียครับแล้วก็ ตั้งร้านเสร็จสับอะไรก็ออกไปขับรถอีกสักพัก
สักหกโมงหรือทุ่มหนึ่งก็ต้องกลับมาเก็บร้านให้เมีย ก็ทำแบบนี้ทุกวัน
ลุงก็เลยไม่ปล่อยเวลาให้มันเปล่าประโยชน์เลยใครจ้างอะไรก็ทำ
เพื่อหลานครับ คือลมหายใจของผมครับต้องสู้

ลูกเข้าเอวครับหลานขึ้นคอครับเราเลี้ยงลูกเนี่ยเอาเข้าเอว
แต่พอเราเลี้ยงหลานเนี่ยหลานต้องขึ้น ต้องขึ้นคอครับต้องขึ้นคอ
กลัวอะไรมากที่สุดไหมตอนนี้กลัวอะไรมากที่สุด
กลัวหลานไม่มีกินครับ กลัว กลัวจริงๆกลัวหาตังค์ให้หลานไม่ได้

ชีวิตไม่เคยไปโรงพยาบาลไม่เคยไปตรวจเพราะไม่มีตังค์
ป้า เป็นไงครับวันหนึ่งป้าก็ทำไม่หยุดไม่หย่อนอีกเหมือนกัน

เตรียมไว้ให้เก๋ไว้ขายตอนเย็นให้เขาช่วยทำ

พอแปดโมงก็ไปรับจ้างขายลูกชิ้น
ได้วันละร้อยถ้าเขาได้เยอะเขาก็ให้เราเยอะ
บ่ายสองกลับบ้านก็มารับจ้างเสียบไก่วันละสี่โล

เสียบไก่เสร็จแล้วประมาณบ่ายสาม
ป้าก็จะต้องเตรียมตัวไปขายอาหารตามสั่งแล้วตอนนี้ตั้งร้าน ก็ตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยก็จะขายได้ขาย ดี จ้ะตอนนั้นจะรอด แล้วพอขายได้ไหมครับ อันนั้นบอกว่า รอดเลย
เกิดโควิดนี่ก็แย่มาก หลานกินบ้างอะไรมั่ง
เหมือนเราก็กินด้วยนะทำครอบครัวเราด้วยอะ
เคยเห็นไม่มีอะไรให้หลานกินแล้วป้ารู้สึกยังไงบ้างอะครับ
สงสารจ้ะ ก็จะบอกเขาว่าวันนี้ยายไม่มีตังค์นะ
อย่าเพิ่งลบยาย เขาก็ฟัง
เดี๋ยวรอให้เรามีตังค์ก่อนนะเราค่อยกิน
บางวันตังค์ไม่มีก็ต้องรอตาก่อน

บาทสี่สิบบาทก็ต้องวิ่งมาให้หลานก่อน

มากับลูกคนเล็ก

แล้วทำไมต้องเอาลูกมาฝากไว้กับพ่อกับแม่
ตากับยายเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่เด็กก็รัก

แต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ยอมให้เอาไป
แล้วยังไงหนูได้อุดหนุนจุนเจือไหม
ก็หนูก็ตกงานมาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน

แล้วก็ดูแลแฟนด้วยเพราะแฟนทำงานไม่ได้เลย
เรื่องยากจนนี้ยังพอแก้ไขได้เนอะ
ยังพอดิ้นลนได้นะพ่อเนอะ
แต่เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ก็มีความจำเป็นนะครับก็เลยต้องลาออกมา
แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้เก๋ก็ยังไปไปมาหาสู่ ใช่ค่ะ หนูขับรถมาแล้วหนู

ลูกตอนเนี้ย ตอนนี้หนูก็เช้ามาหนูก็จะพาแม่ไปตลาดไปซื้อของ แล้วก็กลับมาบ้านก็เตรียมของไว้ให้แม่ขายตอนบ่าย
แล้วพอนั่นตอนบ่ายแม่ก็จะออกไปขายพร้อมขายทุกอย่าง

ช่วยเลี้ยงลูกมาทำดูแลลูกแทนพ่อ
พ่อก็ออกไปขี่วินได้ไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงเด็กที่บ้านแล้ว
ต้นข้าวดีใจไหมแม่กลับมาบ่อยอย่างนี้

ต้นกล้าแม่กลับมาบ้านอย่างนี้ดีไหมลูก
ดีครับดีครับ ลุง
ลุงจ๋ากับป้าถามหน่อยถือว่าหลานสองคนนี้เขามาทิ้งไว้กับเราอย่างนี้ถือว่าเป็นภาระไหมครับ
ไม่ครับ ไม่เป็นเลยครับ ไม่เป็น

แล้วหนูล่ะ จริงตอนที่เอามาฝากเอาไว้อะ

แต่ลูกต้องมาอยู่ทางนี้เก๋รู้สึกยังไงครับ?
ก็รู้สึกเหมือนเอาภาระไปไว้ให้พ่อกับแม่ค่ะ
เหมือนเราทิ้งลูกไว้ให้ท่านเลี้ยงอะค่ะ
เหมือนไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลย
ให้เขาต้องมารับผิดชอบหนักแทนเรา

ถึงทุกวันนี้หนูไม่มีเงินแต่หนูก็มีแรงช่วยพ่อกับแม่ทุกวัน

ต้นข้าวลูกหนูช่วยอะไรคุณตาคุณยายบ้าง
ช่วยยายขนของ

เหรอหนูทำได้ไงคุณยายสอนเหรอลูกเหรอ

บอกว่าช่วยส่งอาหารด้วยเหรอลูกเหรอ?

ภูมิใจไหมลูกช่วยยายขายของได้ด้วย

ทำบทเขาทำบทพ่อเขาทำบทเขาไม่พูดเขาสี่ขวบนะ
อาย อาย ต้นกล้ารักตากับยายไหม รักไหมครับ รักมากแค่ไหนครับ
รักมากเท่านี้ รักมากเลยอะ ลุงนรงค์จ๋า
วันนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิตลุงนรงค์จะทำเงินไปทำอะไรครับ
หนึ่งผมจะให้หลานผมก่อนแล้วก็จะแบ่งสักครึ่งมาใช้หนี้ใช้สิน
เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นให้หลานเอาไว้เรียนหนังสือ
จะต้องแบ่งเขาไว้ให้เขาเลย พวกเราใจช่วยนะลุงกับป้านะ

คุณผู้ชมครับในตอนที่เรายังเล็กนะครับเราอาจจะคิดว่าชีวิตของเรานั้นมีค่าสำหรับเรา
แต่ในวันที่เราเข้าสู่วัยชะลาหลายคนตระหนักว่าชีวิตของเราคงจะมีคุณค่ามากขึ้น
ถ้าเรามีโอกาสช่วยดูแลผู้อื่นโดยเฉพาะลูกหลานของเรา
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงนลงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ให้สามารถพิธีโจทย์ให้ได้สี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ตักอาหารลาดข้าวจำนวนยี่สิบเอ็ดกล่องภายในเวลาสามนาทีครับ
โดยเฉพาะลูกหลานของเราช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครับ